จากฟุตบอลนะคะไปต่อกันที่การแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียค่ะ
ตบสาวไทยนะคะก็ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่อันดับที่สี่เท่านั้น
ส่วนแชมป์ค่ะก็เป็นสาวจีนที่คว้าไปนะคะ
ส่วนในประเภททีมชายเป็นเจ้าถิ่นนั่นก็คือออสเตรเลียคว้าแชมป์
ประจำปี สองพันสิบหก ที่ชายหาดแมนลี่ในเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียค่ะ
รอบชิงชนะเลิศทีมหญิงค่ะที่มีมาเรเฟ่แอสทาโซกับนิโคลแครต
นักตบสาวเจ้าถิ่นเต็งหนึ่งของรายการ
พบกับซิลเฉินกับเซียซินยี่ของจีนค่ะ
โดยจีนก็นำไปก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ในเซตแรกนะคะ และเซตที่สองก็ยังเล่นได้ดีกว่า
ทั้งการเสิร์ฟและการวางลูกอย่างแม่นยำชนะไปง่ายดายยี่สิบเอ็ดต่อสี่
ทำให้จีนก็ชนะไปสองเซตรวดค่ะคว้าแชมป์ไปครอง
ส่วนการชิงอันดับที่สามนะคะ ทีมไทยหนึ่งที่มีเอส้ม หรือว่าวรพัฒน์สอนระดาลง
แล้วก็ธนรัฐาอุดมชวีแพ้ให้กับคู่ของญี่ปุ่นสองค่ะ
นั่นคือมิกิอิชิอิกับเมกุมิมูราคามินะคะ
ไปหนึ่งต่อสองเซตได้อันดับที่สี่ค่ะ
ส่วนทีมชายนะคะเป็นการชิงกันเองของเจ้าภาพค่ะ
ระหว่างออสเตรเลียหนึ่งเสื้อสีเขียวนะคะที่มีไอแซคคาปากับคริสแม็กฮิลส์ค่ะ
เจอกับทีมออสเตรเลียสามที่มีโคลดูแรนต์กับโบโซเดนเบิร์ก
เซตแรกเป็นออสเตรเลียหนึ่งที่ชนะไปก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ คะแนน
แต่เซตที่สองนะคะออสเตรเลียสามก็แก้เกมค่ะ
ตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เซต ชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า
ทำให้ต้องมาแข่งขันกันในเซตที่สาม
แต่ปรากฏว่าคู่ของออสเตรเลียหนึ่งนะคะเล่นได้เหนียวแน่นกว่าค่ะ
ชนะไป สิบห้าต่อสิบสอง คว้าแชมป์ไปครองค่ะ